พื้นที่อุบลราชธานี

คือความจริงแล้วพื้นที่ที่ประสบ

มีหลายพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ภาคอีสานหลายจังหวัดนะ

เน้นไปที่อุบลรัชธานีเพราะว่าที่นี่คือจุดรับน้ำจากภาคอีสานทั้งหมดคุณอรัชพร
คือเป็นเหมือนจังหวัดปลายทางเป็นแก้มลิงธรรมชาติเลยก็ว่าได้
ถูกต้องนะฮะคือถ้าท่านดูแผนที่ของอุบลรัชธานีเนี่ย
มันจะทำให้เห็นว่าจังหวัดอุบลรัชธานีเขาจะมีแม่น้ำสองสายมาบรรจบที่นี่
ค่ะนะฮะคือแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลนะครับ
แม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลที่มาจากทางภาคอีสานเนี่ยนะฮะ จะผ่านทางอำเภอเมือง
อำเภอวารินชำราบนะครับ ไปทางสว่างวีระวงศ์เข้าพิบูลมังสาหารนะครับ
แล้วก็จะไปออกทางเขื่อนปากมูลแล้วไปลงสู่แม่น้ำโขง
ซึ่งอุบลรัชธานีข้ามไปก็เป็นลาวแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นอุบลรัชธานีตอนนี้กำลังประสบปัญหาหนัก
คือการรับน้ำจากพื้นที่ต่างมาแล้ว แล้วกำลัง เร่งระบายกันอยู่นะฮะ
จุดก็ระบายได้เร็วบางจุดก็ระบายได้ช้า
บางจุดเจ้าหน้าที่เขาก็บอกแล้วว่า อาจจะต้องเป็นแก้มลิง
แล้วก็ท่วมขังกันอยู่อีกนานพอสมควรตอนนี้ทีมข่าวธรรมรัฐทีวี
เราอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่ง เกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเนื่องจากหลายพื้นที่เนี่ยมีปัญหาอยู่เยอะเหลือเกินที่อุบลรัชธานี
อย่างที่บอกว่าระดับน้ำเนี่ยเฉลี่ยคงที่อยู่ที่สองถึงหกเมตร
คือมันมิดหัวแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ขึ้นถึงหลังคาบ้านกันเลยแล้วก็ถูกตัดไฟฟ้ากัน
ชาวบ้านใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากนี่ยังไม่นับรวมที่พวกสัตว์มีพิษต่างต่าง
ที่ก็หนีน้ำมาเหมือนกันครับอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะรายงานสดมาจากพื้นที่บ้านคูเดือ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คุณรัชพรคุณภาคภูมิครับวันนี้ผมพามาดูบรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวบ้าน
ที่บ้านครูเดือตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
คุณผู้ชมลองมองดูไปนะครับบริเวณโดยรอบนั้นจะมืดมิดนะครับ
เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้รวมไปถึงน้ำปลาปลาเองก็ไม่มีนะครับ
แล้วก็นี่นะครับก็คือพี่ต่อชะดอที่นำผมมายังบริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งพี่นั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการเดินทางนะครับ
เพราะต้องมีความชำนาญเส้นทางแล้วก็ประกอบกับเส้นทางที่มืดนะครับ
ทำให้ต้องใช้คนในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้นก็มีคนที่ประสบภัยด้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็ทำงานด้วยแล้วก็มาดูบ้านตัวเองด้วยนะครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเสียสละในครั้งนี้พอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนแพร่ปลานะครับ
ซึ่งเป็นคุณยายต้อยกับคุณตาต่อยนะครับแล้วก็มีเจ้าอูด้งนะครับ
ซึ่งอยู่กันสามชีวิตบนเรือแห่งบนแพร่ปลาแห่งนี้นะครับเอ่อ
คุณตาครับตอนนี้เรามาอยู่ตั้งแต่วันไหนครับ วันที่หกครับ วันที่หก อ่า
ตอนนั้นเรามาน้ำมันสูงขนาดไหนเราถึงได้ย้ายแพปลาจากที่แม่น้ำมูลมาตรงนี้ น้ำมัน
ก็บ่ได้สูงครับ แล้วเอาเขามาแล้วก็ เอารถขนของเข้าไปก่อน
ขนของเข้าไปก่อนน้ำมันขึ้นมาเร็วครับ
ตอนนี้ลำบากกันยังไงบ้างครับเนี่ย มันก็ลำบากก็อยู่จังสิแหละครับ
มันมืดจังสิล่ะ อันตรายจากงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอนี่มันเยอะไหม
อ่ามันมีโดยมากมีตะขาบครับงูครับบ่ค่อยบ่ค่อยมีปานใดหรอกครับ ครับ
บ่ครับบ่เห็นนะครับก็มัน แล้วเราเคยเจอเหตุแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครับ โอ้มันก็ หลายปีนะครับ แต่ว่าปี
ปีสี่สามสี่สี่สี่ห้าสามปีติดติดกันมันก็ขึ้นมา ครับ
มาหลายอยู่ปีอยู่สี่หา ครับ แล้วน้ำท่าเรามาจากไหนครับเนี่ย
น้ำอาบน้ำกินน้ำดื่มอะไรพวกนี้ น้ำแต่ก่อนก็อาบมูลนี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้ ครับ อ่าแม่น้ำมูลเท่านี้ น้ำตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยที่เราใช้น้ำท่วม
เอามาจากไหน เดี๋ยวนี้น้ำประปาเพิ่นเข้าแล้วบางคนก็เข้า
คนก็บ่เข้า ครับ แล้วแสงไฟที่มันส่องสว่างเนี่ยเราใช้โซลาร์เซลล์หรือว่ายังไงครับ โซลาร์เซลล์ครับ
อืมเห็นบอกว่าตอนนี้คุณคุณยายต้อยก็คือขาบวมด้วยใช่ไหม
ครับ อืม อืมแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมครับ ค่ะ บวมค่ะ ลำบากค่ะ ลำบาก หวังแห้งหวังดัง
แล้วตอนนี้ลูกเห็นว่ามีอยู่กับลูกชายด้วย แล้วลูกชายไปไหนครับ จ้ะ ลูกชายไปขายไปใน
มือง ไปขายน้ำยังบ่มา อืม ขาย ไปไปขายน้ำตามตามพื้นตามอัน อืม
ตามบ้านตามนี่เขานี่ครับ ครับ และนี่นะครับก็คือการใช้ชีวิตของชาวบ้านที่ต้องอาศัยความชำนาญในพื้นที่ด้วยแล้วก็ต้องอาศัยความระมัดระวังต่างๆนานานะครับ
แล้วก็พื้นที่โดยรอบคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมืดมากในตอนนี้นะครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็เคยประสบภัยน้ำท่วมมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
กระทั่งล่าสุดในเดือนกันยายนปีนี้นั่นเองนะครับได้รับอิทธิพลจากพายุโพดุลและก็พายุคาจิกิ
ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ได้ทำลายสถิติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไปแล้วนะครับ
เพราะที่นี่มีมวลน้ำเข้าท่วมในหลายพื้นที่สูงเฉลี่ยตั้งแต่สองถึงหกเมตรนะครับ
แต่ยังไม่ได้เข้าท่วมพื้นที่ชั้นในที่เป็นเขตเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าพื้นที่ครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติรายงานระดับน้ำแม่น้ำมูล
มีทิศทางลดลงตามคาดการณ์นะครับโดยระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตย
มีระดับน้ำสูง สิบจุดเก้าห้า เมตรนะครับลดลงจากเมื่อวานหนึ่งเซนติเมตร
สูงกว่าตลิ่งอำเภอเมือง ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร และสูงกว่าตลิ่งอำเภอวารินชำราบ สามจุดเก้าห้า เมตรนะครับ
ขณะนี้น้ำในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดอุบลรัชธานี
ได้ระบายออกจากทุ่งลงสู่แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับซึ่งได้ชะลอการไหลของแม่น้ำในแม่น้ำมูลที่จะลงมาสมทบกับลำน้ำชี
โดยใช้เขื่อนราศีสลัยและเขื่อนหัวนาเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าพื้นที่หลัก
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตอนกลางซึ่งขณะนี้ยังวิกฤตในเขตอำเภอเมือง
อำเภอวารินชำราบ อำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ
อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำและติดเครื่องเพิ่มเครื่องผลักดันน้ำในอำเภอพิบูลมังสาหาร
เพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงรวมถึงเปิดประตูเขื่อนปากมูลทั้งหมดแปดบานครับ
ส่วนสาเหตุทำให้จังหวัดอุบลราชธานีเกิดน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่รวมแม่น้ำสายหลักทั้งแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับ
ซึ่งรองรับน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ภาคอีสานตอนบนและก็ภาคอีสานตอนล่าง
ก่อนไหลลงน้ำโขงล่าสุดทางจังหวัดอุบลราชธานี
ได้ประสานขอเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมเพื่อเร่งระบายน้ำในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
ค่าสถานการณ์จะกลับสู่สภาวะปกติในหลายสัปดาห์หรือประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ
เนื่องจากยังมีน้ำค้างทุ่งประมาณห้าแสนไร่ครับ ด้านนายสฤษดิ์วิทูลนะครับ
ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามีบ้านเรือนประชาชน
พื้นที่ทางการเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายทั้งสิ้น ยี่สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตำบล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า หมู่บ้าน
ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า สามหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด ครอบครัว หนึ่งแสนสี่พันสี่หมื่นสามร้อยสิบเอ็ด คน
มีการอพยพทั้งหมด สองหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า คน บ้านถูกน้ำท่วมทั้งหลังนะครับ สี่ร้อยสิบสี่ หลัง บ้านถูกน้ำท่วมบางส่วน สองพันเก้าร้อยสิบ หลัง ปศุสัตว์ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ
แล้วก็มีวัด สิบเก้า แห่งโรงเรียน เจ็ดสิบสี่ โรง แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะครับ สิบสาม แห่ง แล้วก็สถานที่ราชการ สิบสาม แห่งนะครับ
สำหรับระดับการสำหรับการลดระดับน้ำทางจังหวัดเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำโขงนะครับ
โดยกรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำช่วยระบายน้ำมูลเป็น หกสิบ เครื่องจากทั้งหมด สามสิบ เครื่องนะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำมูลและบริเวณท้ายแม่น้ำมูล
ซึ่งประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่อง สามารถระบายน้ำได้วันละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรครับ เพราะฉะนั้น หกสิบ เครื่องจะสามารถระบายน้ำได้วันละประมาณ สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ทั้งนี้นะครับทางจังหวัดจะมีการแถลงสถานการณ์วันละสี่ครั้งเพื่อให้ประชาชนมีความ มั่นใจแล้วก็โดยหากประชาชนต้องการความช่วยเหลือขนย้ายแล้วก็ต้องการถุงยังชีพนะครับสามารถแจ้งผ่านสายด่วนไปได้ที่เบอร์ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สอง เก้า หก หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็สายด่วนนิรภัยนะครับที่ทางปภจังหวัดนะครับ

แล้วก็พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านแล้ววัดเองก็ถูกน้ำท่วมไม่น้อยนะครับที่อุบลรัชธานีมีวัดที่ประสบปัญหาถูกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ตามข้อมูลจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยคือ๙๗แห่งนะฮะมีพระแล้วก็สมเนรได้รับผลกระทบ๖๙๑รูปนะครับนี่ฮะคือช่วงที่เราสำรวจมาในช่วงกลางคืนเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่วัด

เพื่อที่จะไป ตรวจเยี่ยมดูสถานการณ์น้ำท่วมจะได้ช่วยเหลือวัดต่างๆนะครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้นะครับ
ซึ่งมีอยู่ เก้าสิบเจ็ด วัด ภิกษุสามเณรได้รับผลกระทบ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด รูปนะครับ
ตอนนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แล้วก็สำนักพุทธที่จังหวัดอุบลรัชธานี
ได้เปิดศูนย์ร่วมรับบริจาคสิ่งของ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่
แล้วก็วัดต่างด้วยนะครับตั้งศูนย์ที่วัดมณีวนาราม
ที่อำเภอเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
จากข้อมูลของอธิบดีกรมชลประธานนะครับ
ดรทองเปลวกองจันทร์ระบุว่า
ตอนนี้กรมชลประธานนะครับได้จัดตั้งศูนย์บริหาร
จัดการอุทธกภัยรุ่มน้ำชีมูลส่วนหน้าไว้
สำหรับใช้เป็นศูนย์บัญชาการและบูรณาการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างนะครับ
ตอนนี้จะเร่งระบายน้ำเพื่อทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
กรมชลประทานจะเร่งระบายน้ำจากลำน้ำสาขาต่างของแม่น้ำมูล และแม่น้ำชีให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมโดยเร็วนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ดูพื้นที่จุดต่างที่มีปัญหาแล้วนะครับ
จุดที่แม่น้ำมูลไหลผ่านนะฮะระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบ
ซึ่งตรงนี้น่าเป็นห่วง เพราะว่ากรมชลประทานบอกว่า เป็นเหมือนพื้นที่แอ่งกระทะ นะฮะ
อำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบนะครับเป็นจุดแอ่งกระทะที่แม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีมาบรรจบกัน
คือเรียกว่าเป็นจุดกักเก็บน้ำเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่สมัยก่อนเนี่ย สองอำเภอนี้จะมีจุดที่เป็นแก้มลิงธรรมชาติอยู่ด้วยนะฮะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจาก ฟ้าฝนที่ตกหนักพายุก็เข้ามานะฮะ
ทั้งโพดุลแล้วก็คาจิกินะครับก็ต้องเร่งระบายกัน
แต่ว่าก็จะระบายในลักษณะที่จะต้องประเมินน้ำค้างทุ่งเอาไว้ด้วย
คือไม่ใช่ว่าระบายไปหมดก็จะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ตามแหล่งน้ำสาธารณะด้วย
ไม่อย่างนั้นไปหมดเดี๋ยวถึงเวลาหน้าแรงไม่มีน้ำอีก
ใช่ค่ะคือต้องแบ่งแบ่งสรรปันส่วนกันให้ให้ลงตัวด้วยนะคะจัดการกันให้ดีด้วย